ซึ่งผมจะพาไปดูการเล่นพื้นบ้านอย่างหนึ่ง
ที่บอกเลยว่าเห็นแล้วโลกนี้ต้องจำไปจนวันตาย
จำไปจนชาติหน้า เลยทีเดียว โอ้โห ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มันคือการแข่งขันวิ่งกระสอบที่ไม่ธรรมดา
อยู่ที่จังหวัดยะโสธร

ที่เห็นอยู่นี้คือการแข่งขันกีฬาของหน่วยงานทุกภาคส่วนในจังหวัดยะโสธรนะ

สมัครสมานสามัคคีแบ่งเป็นสีต่างมาแข่งขันกีฬากัน
เพื่อสร้างความสมัครสมาธิสามัคคีนะครับ
แล้วก็เดินขบวนไปทั่วจังหวัดเลยแหละครับ
วัตถุประสงค์ในการจัดงานก็ยิ่งใหญ่แล้วนะ
แต่บอกเลยว่าการแข่งขันนี่ยิ่งใหญ่กว่าเพราะว่าจัดมาแต่ละการแข่งขันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห กีฬาที่โลกต้องจำ อืม
วิ่งกระสอบครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
อยากให้ดูเหมือนกันว่าไม่ธรรมดาขนาดไหน

โอ๊ยสิบสิบสิบไปเลยจ้า
สิบสิบสิบนี่คือให้คะแนน
ตบมือสิบทีแล้วก็ตีรังกาอีกสิบรอบ
แหมมีแบบม้วนหน้ากระโดดสอง
กระโดดสองสามทีเห็นไหมม้วนหน้าเนี่ยม้วนไปสิบทีแล้วเนี่ย
พี่เขาต้องการจะทำความเร็วให้ทันเพื่อนข้าง
เราควรจะตั้งการแข่งขันนี้ว่าอะไรดีเนี่ย
วิ่งกระสอบยิมนาสติกลีลา โอ้โห ดื๋ยดื๋ยดื๋ยไปแล้ว ก็กระโดดตีลังกาม้วนใช่วิ่งกระสอบยิมนาสติก ยิมนาสติกกระสอบ เออ

แต่เห็นแบบนี้แล้วเป็นลีลาการวิ่งกระสอบที่ไม่ธรรมดาจริง

ครับเชื่อว่าจบงานนี้

ไม่รู้เผลอม้วนหลังหรือเปล่ามันถึงช้ากว่าสีเขียวเขาล่ะ

พี่คนนี้เขามีชื่อว่าอะไรรู้ไหม
คุณพี่ขวัญคมสิทธิ์ทองทัพ
เป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยะโสธ

โอ้ นี่ใส่เต็มเลยครับ

ก็เลยมาเต็มที่หวังจะแซงเพื่อนให้ได้
ปรากฏว่า มัวแต่ม้วนอยู่นั่นน่ะ สุดท้าย
นอนให้เพื่อนทายามองที่หลังแล้วครับงานนี้

จริงมันเป็นการแข่งขันที่สนุกสนานเนอะ

หลายที่ที่มีการจัดการแข่งขันเขาก็จะมีกีฬาพื้นบ้านเนี่ย

แต่ว่าการแข่งขันกระสอบม้วนหน้าเนี่ย

เล่าให้ฟังแบบนี้ละกันเผื่อคุณผู้ชมไม่รู้
ไทยรัฐทีวีแล้วก็ไทยรัฐกรุ๊ปของเรานะครับ
เครือทุกบริษัทเข้ามารวมตัวกัน

สักวันหนึ่งเดี๋ยวผมจะตัดเอาช็อตเด็ด
แล้วรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยเป็นภาพกีฬามันๆ โอ้ย exclusive ด้วย
คนอื่นเขามีเราก็มี
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูแต่ว่าอดใจรอไปก่อนนะจ๊ะ